เรื่องของเจ้าของหอพักกับผู้เช่ากันหน่อยจริงปัญหาแบบนี้มันมีข่าวออกมาตลอดเลย
เรื่องห้องรกห้องสกปรกแต่ว่าคราวนี้ค่ะเจ้าของหอบอกว่าโอ้โห
น้ำตาซึมเลยนะเพราะว่าผู้เช่าที่มาเช่าห้องนี้
เป็นผู้หญิงหน้าตาดีสวยมากแบ๊วเนี่ยผู้ชายเห็นที่ไหนก็ชอบ แต่ห้อง
เลยอะ เนี่ยคุณเขมมาสอนนี่คือห้องที่แบบเธออยู่อะค่ะและที่สำคัญนะพื้นมันเกรอะกรังแล้วไปเจออะไรรู้ไหมไปเจอกางเกงในม้วนเป็นเลขแปดอยู่ในห้อง
คืนห้องเขาไม่เก็บอะไรให้หน่อยเหรอคะ เออเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าของที่เหลือของหนูอะ
ฝากพี่แม่บ้านเก็บไปทิ้งได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็ทิ้งเองดีกว่าเนาะ
กางเกงในตัวเองเนอะ นี่เป็นเจ้าของหอพักในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะ
เขาถ่ายรูปแล้วเขาก็โพสต์แล้วบอกว่าห้องนี้
ผู้หญิงที่มาเช่าเนี่ยเป็นหญิงสาวหน้าตาดีเลย
พอเลิกเช่าแล้วสภาพมันรกมันสกปรกแบบนี้
และที่สำคัญที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยที่มันสีแบบน้ำตาลน้ำตาลคล้ำนั่นน่ะ
คือกางเกงในม้วนเป็นเลขแปดนะคะทิ้งอยู่ข้างชะโครกในห้องน้ำ
คนในโซเชียลเนี่ยแชร์กันเพียบเลยเป็นหมื่นเลยค่ะ
แล้วบอกว่าเปิดวาร์ปหน่อยได้ไหมอยากเห็นหน้าตาของผู้หญิงคนนี้เป็นยังไง
ทีมข่าวของเราค่ะไปเจอกับเจ้าของหอพักคนนี้
ขอเรียกนามสมมุติละกันเรียกว่าคุณเอซึ่งคุณเอเนี่ยอายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ
ก็เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังคุณเอบอกว่าผู้หญิงคนนี้
เขามาแจ้งย้ายออกตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราบอกว่าเดี๋ยวจะออกวันที่หนึ่งกุมภาพอถึงวันที่หนึ่งปุ๊บ
ก็บอกว่าขอเป็นวันที่สองถึงวันที่สองปั๊บก็ขอเป็นวันที่สามคือบ่ายเบี่ยงมาตลอด
แล้ววันที่สามขอมาเคลียร์ห้องแล้วก็มาบอกพี่หนูมาแล้วนะ
ขอถุงดำสองใบหลังจากนั้นขึ้นไปไม่ถึงห้านาทีค่ะ
เธอก็เอาพวกกระเป๋าเดินทางใบเล็กอะลงมา แล้วบอกว่าของที่เหลือน่ะ
ฝากแม่บ้านเก็บทิ้งเลยนะพี่แล้วเธอก็ไปค่ะ
ทีนี้เจ้าของหอขึ้นไปดูบนห้องเปิดห้องไปตกกระใจ
เพราะว่าสภาพห้องนี่ให้เจ้าของหอเขาเล่าดีกว่าค่ะ
พอเข้าไปเห็นในความรู้สึกเราเป็นไง ตรงๆเลยนะครับ
เข้าไปปุ๊บสตันอยู่นานมากจนแบบ โอ้ พูดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
แบบแอบน้ำตาซึมด้วยเพราะว่าแบบ มันหนักจริงเข้าไปแบบเหม็น
เหม็นแล้วแบบมันลกมากแบบตามที่เห็นในรูปเลยครับ
เดินไปดูห้องน้ำมันน่าจะของน้อยสุดแล้วด้วยจะเก็บง่ายสุด
ก็เดินไปดูเห็นข้างชะโคกผมเลยลองอะไรวะ
เป็นกางเกงในเลขแปดม้วนๆออกมาแบบสภาพแบบ แบบสภาพแบบเละ
ประมาณนั้นครับตามรูปเลยก็คือนั่นแหละน่าจะเป็นประเด็นสุดแล้ว

ใช่อย่างอื่นเป็นประเด็นอย่างอื่นอาจจะพอทนได้
แต่ไอ้กางเกงในเลขแปดเนี่ยเจ้าของห้องบอกไม่ไหวจริง

บอกว่าผู้หญิงคนนี้เธอก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายค่าห้องมาตลอดเลย
เพราะต้องจ่ายวันที่ห้าเธอก็จ่ายวันที่สิบวันที่ยี่สิบบ้าง
ก็อรุมอร่วยจนมาเจอรอบนี้ค่ะ
หลังจากโพสต์ไปนะเธอติดต่อกลับมาด้วย
แล้วบอกพี่หนูขอโทษคือหนูไม่ค่อยได้อยู่ห้องนี้

แต่เจ้าของห้องบอกว่าป่วยกับสกปรกมันคนละเรื่องกันเลยนะ